หนาวไปถึงเจ้าแม่ เฮ้ยเจ้าแม่ยังหนาวเลยเหรอ
เจ้าแม่ก็หนาวคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าแม่หนาวปกติเนี่ยเจ้าแม่ใส่ชุดไทย
ก็จะหนาวอะแต่จู่แล้วก็เกิดเรื่องฮือฮากับเจ้าแม่
ที่ทำเอาคนเขาขนลุกนอกจากขนลุกเพราะความหนาวแล้ว
คนลุกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าแม่ถึงเป็นแบบนี้
ตามมาเดี๋ยวจะพาไป
ไปที่วัดศรีนวรัฐบ้านทุ่งเซี่ยวตำบลบ้านกลาง
อำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
เอาแบบเป็นเสียงธรรมดาปกติได้ไหม

ยืดอย่างนี้ทั้งรายการก็อ่านข่าวนี้ไม่จบ
อยากจะบอกว่ามันมีความขนลุกขนพองเกิดขึ้น

เล่าให้ฟังบอกว่าวัดนี้เรานำเสนอกันบ่อยมาก

เพราะว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนทองสี่ต้น
ตนด้วยกันก็คือมีเจ้าแม่ศรีสุวรรณ
เจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปารตีและเจ้าแม่ศรีสุดา
แล้วก็ให้โชคให้ลาบมาแล้วนับไม่ถ้วน
มีผู้คนเอาชุดไทยมาถวายคุณเห็นไหม
ไทยมาถวายเจ้าแม่ตลอดเลยเยอะมากเลย

ล่าสุดคือเจ้าแม่เนี่ยเปลี่ยนจากชุดไทยแบบภาคกลาง

แบบล้านนาก็จะเป็นเสื้อแขนยาวแขนกระบอกลงมานิดนึง
แล้วก็มีผ้าพันศีรษะโพกหัวนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่เจ้าแม่ทั้งสี่ต้นนี้นะ
เปลี่ยนชุดมาเป็นชุดไทยแบบล้านนาแล้ว
กลับเกิดเรื่องราวฮือฮาชวนขนลุกขึ้น
เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อสองถึงสามวันที่ผ่านมา
มีลมหนาวพัดกระนำมาอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว
ท้องฟ้ามืดคลึ้มมีเสียงลมเสียงใบไม้ปลิวไหว
แล้วก็มีแมวเดินผ่านหมาเดินตาม
พอแล้วอยากรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็กำลังจะเล่าเนี่ยใจเย็นสิคุณ
มีคนสังเกตว่าหุ่นเจ้าแม่ศรีสุวรรณและเจ้าแม่ศรีสุดา
ก็คือหุ่นทางด้านซ้ายสุดนี่นะคะและหุ่นทางด้านขวาสุดนี่นะคะ

ผ้าที่ใช้โพกศีรษะของเจ้าแม่
จู่ทำไมผ้าถึงมาอยู่ที่คอ
มาพันคอไว้ลักษณะเหมือนว่าเจ้าแม่หนาว
ทนไม่ไหวก็เลยนำผ้าที่โพกหัวโพกศีรษะเนี่ยออก

เฮ้ยขนลุกเลย
ด้านพระลูกวัดนะคะที่ทำหน้าที่ดูแลสารเจ้าแม่
เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ซึ่งในช่วงกลางคืนท่านก็ได้มาเฝ้าดูตลอดเลย
ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครมาแตะต้องที่หุ่นเจ้าแม่นะ
ส่วนกลางวันก็คิดว่าก็ไม่น่าจะมีใครมาทำเรื่องแบบนี้หรอก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือคนในชาวบ้านในหมู่บ้านเขานับถือเจ้าแม่มาก
ไม่มีใครกล้าลบหลู่ด้วยการที่เอาผ้าพันคอมาพันนะ
ซึ่งเขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นฝีมือของเจ้าแม่เอง
คือเอาจริงนะเราเนี่ยนะไปกราบวงกราบไหว้แล้วเราเห็นหุ่นแบบนี้
ใครจะกล้าที่จะไปจับตรงนั้นจับตรงนี้ไปเปลี่ยนชุดเอาผ้าที่โพกหัวเอามาพันคอ
ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ เหมือนกับแบบลบหลู่อะเนาะ
ใครอยากจะไปแตะต้องถ้าหากไม่ใช่เจ้าหน้าที่
อันนี้คิดในมุมของชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้น

เออแต่ว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อจริง
แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นเขานับถือมากไง
อย่างที่บอกแล้วว่าไม่มีใครน่าจะไปเปลี่ยนชุดให้เจ้าแม่เองหรอกนะ
แต่ว่าเนี่ยตื่นเช้ามาปรากฏว่าอ้าวชุดเจ้าแม่เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้อะ
อันนี้แหละอันนี้แหละน่าจะดูเป็นไปได้ ใช่ไหมมีโอกาสเป็นไปได้เพราะลมแรงจริง
แล้วผ้าโพกศีรษะมันสามารถมันหลุดง่ายอยู่แล้ว
ลองดูแล้วกันใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ส่วนบุคคลซึ่งชาวบ้านเขาก็นับถือมากเพราะว่าที่นี่ก็ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วมากมาย
เราก็อ่านให้คุณผู้ชมฟังมาแล้วบ่อยครั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดแบบนี้ก็เป็นเรื่องของแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อหรือว่าคิดว่าเพราะอะไร